ส่วนเรื่องนี้ก็ต้องหาคำตอบค่ะมีคำถามมาอีกแล้วสำหรับอาหารของเด็กๆในโรงเรียน
คุณนัทพงศ์ครั้งนี้ผู้ปกครองตั้งคำถามเลยบอกอาหารของโรงเรียน
อันนี้เป็นโรงเรียนดังแห่งหนึ่งที่จังหวัดอุดรธานีเขาโพสต์ไว้แบบนี้นะคะ
อันนี้คือไม่ใช่กินจะหมดแล้วใช่ไหม ไม่ใช่เขาบอกว่าเนี่ยให้เด็กกินแบบนี้
นี่คือหนึ่งมื้อมื้อกลางวันเราก็จะเห็นข้าวเห็นไข่พะโล้
มีแค่นี้ค่ะไข่นี่ก็คือไข่พะโล้แต่ไม่มีหมู
ผู้ปกครองบอกอิ่มเหรอเนี่ยเด็กอิ่มหรือนี่นะคะ
ก็ตั้งคำถามทำไมมันไม่มีหมูเลยนะคะเรื่องนี้เพจอยากดัง
ของผู้ปกครองคนหนึ่งโพสต์ภาพอาหารกลางวันของเด็กนักเรียนชั้นป สาม
จานหลุมค่ะไข่พะโล้หนึ่งฟองกับข้าวสวย
และอีกภาพหนึ่งก็คืออันนี้ค่ะเราก็จะเห็นข้าวสวยกับผัดวุ้นเส้น
นี่คือแค่นี้ เออ หมูถ้ามีก็คงจะชิ้นเล็กมากเลยนะคะ
ไข่ที่เขาจะใส่ในผัดวุ้นเส้นผมไม่เห็นเลยนะมันจะเป็นเยื่อไข่
เนี่ยค่ะมันก็เลยกลายเป็นคำถามไงคุณนัทพงศ์นะคะ
เขาก็บอกเขาถามลูกว่าอาหารเที่ยงที่โรงเรียนเนี่ยแล้วมันมีผลไม้ด้วยหรือเปล่าล่ะ
ครับ เด็กก็บอกว่าไม่มี ผู้ปกครองก็เลยโพสต์แล้วตั้งคำถามด้วยว่า
ปริมาณกับคุณภาพเนี่ยแบบนี้มันไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์หรือเปล่านะคะ
เรามาตามกันต่อคุณผู้ชมวันนี้เนี่ย
คุณเจษดาปาณถึกผอศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอุดรธานี
ก็เลยไปตรวจสอบไปกับสื่อมวลชนเลยค่ะ
ไปที่โรงเรียนอนุบาลอุดรธานีไปดูเรื่องนี้หน่อยนะคะ
รองภูมิในการโรงเรียนกับคณะครูคุณสุชาติเข็มทองพาไปดูเลยค่ะ

กำลังทำครัวกันในโรงครัวเลยค่ะ

เด็กกินข้าวผัดหมูใส่ไข่

ก็น่ากินนะ เห็นแล้วก็อยากกิน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว

เนี่ยค่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเข้าไป โรงเรียนนี้ เลยดู ดีนะดู ดีอะ โอ้ วันนี้ หน้าตาดี ครับฮะ

คุณเจษฎาบอกว่าข้อมูลที่ลงโซเชียลเนี่ย

เขาบอกว่าจะมีคณะกรรมการตรวจสอบรายการอาหารทุกวัน
ที่ลงไปน่ะมันเป็นความคาดเคลื่อน

เมนูที่เห็นในโลกออนไลน์ภาคเรียนนี้

เมนูอาหารที่ทำให้เด็กรับประทาน
เป็นไปตามมาตรฐานของสพ
แล้วก็สามารถตรวจสอบได้ค่ะ ภาคเรียนนี้เรายังไม่ได้ทำเลยนะครับ รายการอาหารเรา
เลยตรงเนี้ยนะครับ ไข่พะโล้นี่ไม่มีไม่ทราบว่าไปได้ภาพมาจากไหนนะครับ แต่ว่าเสียใจอยู่ว่าผู้ปกครองไม่เข้าใจพวกเรา ผู้ปกครองน่าจะคุยกับพวกเราก่อนให้เข้าใจลูกเนี่ยไม่ชอบอาหาร ไข่พะโล้ใช่ไหม

ก็หาวิธีการมาว่าพวกเราอย่างนี้

เราจะไปทำให้แต่ลูกของท่านคนเดียวไม่ได้
เราทำทั้งโรงเรียนนักเรียน สามพัน กว่าเนี่ย
โรงเรียนเรามีอาหารให้ท่านไม่รับไม่เป็นไร

ให้เด็กทุกคนได้รับประทานร่วมๆกันทุกคนเนี่ย
มากๆเนี่ยจะดีขึ้นผมว่านะไม่

ทำให้เกิดการเสียหายในส่วนรวมนะครับ

ถ้าตอบได้ก็คงจะหายคาใจ
สำหรับหลาย ๆ ท่านที่เห็นจานหลุมของเด็ก ๆ นะคะครับ

สงสัยจะมีเรื่องเดิมกันมาก่อน สงสัยจะมีเรื่องเดิมกันมาก่อน